เหตุใหญ่นะครับนี่ที่เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังของเรา
ที่แท้ฝีมือคนในนะฮะหัวหน้าแผนกคลังสินค้า
เป็นคนวางเพลิงเผาโรงงานเก็บน้ำมันเครื่อง
วอดไปสี่สิบล้านบาทนี่คุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ

เพลิงเผาผลาโรงงานเก็บน้ำมันเครื่องแห่งนี้
ควันดำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายต่อหลายคันเป็นสิบสิบคันเลยนะ
ต้องมาระงับเหตุแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับ
ตรวจสอบความเสียหายของคลังเก็บสินค้า

เสียหายไป สี่สิบ ล้านบาทนะครับ
นี่ฮะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้มันมีสิ่งที่ตำรวจต้องสอบสวน
ว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้
จนมันลามไปถึงอาคารพาณิชย์ข้างเคียง
มันเกิดจากอะไรอุบัติเหตุหรือว่าเป็นคนในวางเพลิง
วันนี้ตำรวจสรุปสรุปสาเหตุแล้วนะครับแล้วก็มีการแถลง
โดยพลตำรวจตรีชมชวินปุระธนานนท์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วย
ตำรวจกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาค
เจ็ด ชุดสืบสวนจังหวัดนครปฐมร่วมกันแถลงข่าวครับ
จับกลุ่มตัวนางสาวซีราซินีหรือว่าแอนศรียาอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นผู้ต้องหากระทำความผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่น
ซึ่งทรัพย์นั้นเป็นโรงเรือนที่เก็บสินค้านะครับ
คือทางตำรวจ ได้ตรวจสอบตรวจสอบสาเหตุว่าใครเป็นคนวางเพลิง
เพราะว่าตอนแรกไม่เชื่อนะว่ามันจะเกิดจากอุบัติเหตุนะครับ
ในเบื้องต้นตอนแรกตำรวจสพโพแก้วพร้อมด้วยฝ่ายปกครองได้ตรวจสอบ
พบว่าเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนางสาวซีราซินีนี่แหละครับ
ซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทตำแหน่งเป็นถึงหัวหน้าแผนกคลังสินค้า
ถูกไฟลวกและมีบาดแผลฉีกที่แขนด้านขวา
ตอนแรกผู้หญิงคนนี้ให้การว่าขณะที่เธอทำหน้าที่ตรวจนับคลังสินค้า
อยู่ในวันเกิดเหตุได้พบกับคนร้ายเป็นชายสองคน
ที่เข้ามาก่อเหตุวางเพลิงและเธอก็ถูกทำร้าย
ก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไปครับ
แต่ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ

กล้องวงจรปิดภายในโกดังแม้ว่าจะถูกไฟไหม้
แต่มันกู้ข้อมูลออกมาได้ พบภาพเหล่านี้ครับ
นี่มีการเปิดเผยเป็นภาพแล้วนะเป็นภาพนิ่งนะฮะ
บอกว่าในวันเกิดเหตุนะช่วงเที่ยง
ภายในโกดังมีนางสาวซีราซินีอยู่เพียงลำพังคนเดียว
เพราะคนงานคนอื่นพักเที่ยงออกไปทานข้าวกันหมด
กล้องจับภาพนางสาวซีราซินีเดินเข้าไปยังจุดที่เก็บสินค้า
ไฟมันลุกแล้วเธอเอากระดาษที่ไฟลุก
ไปวางไว้บริเวณถังน้ำมันหล่อลื่นจำนวนสองจุด
จนเกิดเพลิงไหม้ไม่ได้มีคนร้ายเป็นชายสองคน
ตามที่ผู้หญิงคนนี้ให้การตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ
เป็นที่มาที่ตำรวจต้องสอบสวนนางสาวศิราสินีอย่างเข้มข้นเลย
สุดท้ายนางสาวสิราชินีสารภาพครับว่าเป็นคนวางเพลิง
บอกว่าทำงานเก้าปีในตำแหน่งหัวหน้าแผนกคลัง
แต่ทีนี้ครับที่ผ่านมาถูกกดดัน
ถูกเจ้าของโรงงานเจ้าของคลังด่าทอทุกวัน
เสียเนี่ยด่าทุกวัน จนเกิดความแบบรู้สึก แค้น
ก็เลยตัดสินใจคิดวางเพลิง
แต่ไม่คาดคิดว่าไฟจะลุกไหม้รุนแรงขนาดนั้นนะครับ
เหตุจูงใจหลักคือความโกรธแค้น
จากการที่เสียนายจ้างชอบมาด่าทอทุกวัน
กดดันและเกิดความเครียด
ฟังเสียงคำรับสาภาพนะครับ
ก็คือไม่มีอะไรค่ะทีนี้แค่โดนกดดัน

อ่าเฮียปิงอ่า ค่ะเฮียปิงเป็นคนด่า ครับ

ปิงเขาด่าทุกวันด่าพนักงานด่าอะไรด่า
คือเหมือนแบบด่าแบบไม่ยั้งอะค่ะ
ทำไมต้องเลือกวิธีนี้ต้องเลือกว่าจะต้องเผา
มันเป็นวิธีเดียวที่แบบว่าน่า
จะ คือตอนแรกอะคือไม่

ตอนหนูนับสต๊อกมันได้ยินเสียงคนที่อยู่ข้างนอกค่ะ
เขาก็พูดตามที่หนูพูดความจริงว่า
เขาอยากให้เฮียปิงกับคุณพัฒน์อะล่มจมหนูก็ฟังมาจากข้างนอก เสียงเสียงคนที่แบบมาตลาดมาอะไรมาจอด ข้างนอกคือ

เป็นกระดาษธรรมดาค่ะตอนแรกไม่ได้คิดว่า

ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นขนาดนี้ ว่ามันขนาดนั้น

และความเสียหายตั้งสี่สิบล้านทีนี้จะรับผิดชอบกันยังไงต่อ
นะครับด้านของเฮียปิงหรือว่าเฮียพิพัฒน์
อึ่งประพากรเจ้าของโรงงาน
ซึ่งก็มาฟังการแถลงข่าวเมื่อเช้านี้
ยอมรับนะฮะว่าผมตำหนิด่าทอผู้ก่อเหตุจริง
มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในบริษัท
จากคลังสินค้ามีแต่วัตถุอันตราย

คือต้องมีความรับผิดชอบสูง
ก็ไม่คาดคิดนะครับว่าลูกน้องของเราจะเป็นคนลงมือทำ
เพราะเป็นลูกน้องเก่าลูกน้องแก่นะคุณนะ
ทำงานอยู่ด้วยกันมาเกือบสิบปีแล้ว
นะฮะ วันรุ่งขึ้นที่บริษัทก็เปิดรับลง เขาเคยหละหลวมในการทำงานไหม มีบางจุดบ้างนะ
ก็เตือนตักเตือนตำหนิเรื่องนี้เสมอ เช่นยังไงครับคุณพ่อ

เวลาทำงานเดินไม่ใส่หมวกอะไรดัง ไม่ไม่ขาดความรับผิดชอบ
เรื่องความสะอาดก็เสีย หมายถึงคนที่ก่อเหตุใช่ไหม เขาเป็นผู้จัดการนี่ครับ

ก็ตำหนิผ่านเขา หรือถ้าบอกเขาไม่ว่างผมก็ไป
ฝ่ายบุคคลว่า คุณเก่งช่วยดูคุณแอนว่า
เรื่องนี้เตือนคุณแอมหน่อยว่าเฮียเฮียไม่ชอบ ทำแบบเนี้ย เขาเคยถูกหักเงินเดือนหรือว่าอะไรบ้างไหมฮะ
นี่แหละครับท้ายที่สุดคดีเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ครั้งนี้

นะครับเพราะว่าผู้ก่อเหตุยอมรับสาภาพแล้วนะฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหากับนางสาวศิราสินี

ซึ่งทรัพย์นั้นเป็นโรงเรือนที่เก็บสินค้า

เจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา
ว่าไม่ได้มีการกระทำผิด
แล้วก็แจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา

ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายด้วยนะครับ
ก็จะต้องนำตัวนางสาวสิราซินีผู้ต้องหา
ไปฝากขังต่อสารจังหวัดนครปฐมในวันพรุ่งนี้นะครับ
สุดท้ายแล้วก็เป็นคนในโรงงานนั่นแหละนะคะ